เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงแรกเนี่ยเราหยิบยกประเด็นที่เราโปรยเข้าไป
ก็คือเรื่องราวของค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่พอ
คือแพงเกินไปจนผู้ที่ไปรับการรักษาจะต้องเอาทองไปมัดจำ
เรื่องนี้ถือว่าได้รับความสนใจในโลกโซเชียลกันมากเลยนะคะ
แบบบอกว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอทำไมจะต้องถึงขั้นใช้ทองมัดจำกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความในลักษณะต่อว่า
โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่พาพี่สาวนั้นเข้ารับการรักษาอาการเลือดออกในสมอง
ซึ่งผู้ที่โพสต์ก็อ้างว่าผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลนี้สองชั่วโมง
แต่ว่าถูกเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลแพงกว่าสี่หมื่นบาทเนี่ยนะคะ
ก็เลยขอย้ายโรงพยาบาลเพื่อไปใช้สิทธิ์ประกันสังคม
แต่บอกว่าทางโรงพยาบาลไม่สนใจขอจ่ายครึ่งหนึ่งก่อน
บอกว่าจะย้ายโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังไม่ยอมให้ย้าย
ก็เลยใช้วิธีการเอาทองมัดจำเอาไว้หนึ่งบาท
โรงพยาบาลบอกว่าไม่พอผู้โพสต์ก็อ้างว่าจะต้องใช้ทองมัดจำถึงสามบาท
พร้อมกับเงินอีกสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ
แล้วก็โพสต์ข้อความต่อว่าโรงพยาบาลบอกว่าถ้าหากคนไม่มีเงินสงสัยปล่อยให้ตาย
นี่หรือหมอนี่หรือโรงพยาบาลที่คอยช่วยคน
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ทางด้านนายสุรเดชวลีอิทธิกุลเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม

บอกว่าทราบเรื่องแล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดระยองสาขาปลวกแดง
ไปตรวจสอบข้อมูลและประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามที่เป็นข่าวทันทีเลยนะคะ
ซึ่งพอติดตามแล้วก็ทราบว่าปัจจุบันนี้ผู้ประกันตนได้ย้ายไปพักรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
โดยใช้สิทธิ์ประกันสังคมนี่แหละค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมก็จะไปเยี่ยมและดำเนินการเบิกค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินให้กับผู้ประกันตนโดยเร็ว
ส่วนทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกสิริชัยดิษฐกุล
ก็มีความห่วงใยผู้ประกันตนรายนี้นะคะ
จึงได้สั่งการให้แพทย์ที่ปรึกษาของสำนักงานประกันสังคม
ตรวจสอบมาตรฐานการรักษาพยาบาล
และการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาล
ว่ามีการปฏิบัติต่อผู้ป่วยถูกต้อง
และเป็นไปตามจัญญาบันของแพทย์หรือไม่นะคะ
รวมทั้งขอให้สำนักงานประกันสังคม
ดูแลให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะการตรวจสอบของข้อมูลข่าวสาร

วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอนะคะ
นายแพทย์ปิยะเชี่ยวประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ปิยเวทบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ฟังคุณหมอกันตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

ขอเรียนถามในข้อมูลส่วนของโรงพยาบาลเอง

คือคนคนไข้นะครับผู้ป่วยนะครับ
เป็นผู้ป่วยนะฮะอายุประมาณ สามสิบสี่ ปีนะครับนะครับ
ได้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับ

ก็คือเวลาเที่ยงคืนสิบเก้านาทีของคืน
วันที่สิบสี่นะครับก็คือเช้าวันที่สิบห้านะครับ

นำส่งว่าคนไข้เนี่ยลื่นล้ม
ในห้องน้ำแล้วหมดสตินะครับ
ตามที่ทางโซเชียลได้ได้ให้ข้อมูลไปนะครับ

ก็คือว่าคือผู้ป่วยให้ประวัติว่า
ลื่นล้มหมดสติเนี่ยในขณะที่มาถึงโรงพยาบาลนะครับ เอ่อ ค่า
ความระดับความรู้สึกตัวของทางการแพทย์

ได้เพียงแค่แค่สี่คะแนนจากสิบห้าคะแนนนะครับ
แล้วก็ที่โรงพยาบาลตรวจแล้วเนี่ยนะครับ
พบความผิดปกติคือว่า
คนไข้เนี่ยเขามีอาการเกร็งเหยียดนะครับ
ที่บริเวณแขนและขานะครับ

คนไข้เนี่ยไม่น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุครับ
เพราะว่าคนไข้มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยคือหมดสติแล้ว
ถ้าเกิดคนไข้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
คนไข้ต้องมีอาการรู้สติแล้วค่อยซึมลงนะครับ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ประเมินเบื้องต้นแล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับ

ก็น่าจะเกิดจากอะไรในสมองสักอย่างหนึ่งนะครับนะครับ
ประกอบคนไข้เนี่ยอายุน้อยนะครับความดันสูงนะครับ

เลือดออกในในโพรงสมองนะครับ

ก็เลย ได้ ได้ทำการแล้วครับ นี่เป็นเรื่อง การ ค่ะ

แล้วสาเหตุที่มาของค่าใช้จ่าย สี่หมื่น บาทที่บอก

แล้วกลายเป็นค่ารักษาสี่หมื่นนี่นี่

คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลเนี่ย

แล้วก็ได้ประเมินค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ย
เพียงแค่ประมาณสักสองหมื่นห้าถึง
สามหมื่นบาทนะครับตามมาตรฐานของคนไข้ที่หมดสตินะครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าพอเราตรวจคนไข้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
คนไข้เนี่ยมีอาการแขนเหยียดเกร็ง

ต้องได้รับความวินิจฉัยเพิ่มเติมด้วยการทำ
ทางการแพทย์เลยก็เลยทำการให้การรักษา

คนไข้เนี่ย มีเลือดออกในสมอง
แล้วก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแล้วก็ได้ได้ช่วยหายใจคนไข้
ให้สารน้ำทางเส้นเลือด
เรียกว่าทางโรงพยาบาลก็ดูแลอย่างเต็มที่ตามหลักของการรักษานะคะ
คุณหมอแล้วเรื่องของการวางมัดจำทองหนึ่งบาทสามบาทตรงนี้นี่มันมันยังไงคะคุณหมอคะ

คือคือเรื่องจริงเนี่ยนะครับคือคนไข้เนี่ยได้ทำการรักษาเสร็จแล้ว
ทีนี้เขาก็ได้ชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ
แล้วทีนี้น้องการเงินเนี่ยก็เขาชำระเงินเป็นเงินสดเสร็จแล้วเขาก็ขอรูดบัตรเครดิตนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่าบัตรเครดิตไม่สามารถรูดผ่านได้
ทางญาติผู้ป่วยเนี่ยก็เลยเสนอนะเสนอว่าให้น้องเนี่ย
ให้น้องเนี่ยเก็บทองของเขาเองเป็นประกัน
นะครับคือเป็นเป็นเงินมัดจำแทนนะครับ
เขาพูดว่าเพื่อความสบายใจของน้องนะครับ
ก็คือ ให้ให้ให้เก็บทองนี้เป็นมัดจำโดยการที่ว่า อืม
คือเขาขอที่จะให้โรงพยาบาลเราไปส่งทันที
ตอนนั้นนะครับเราก็ได้ติดต่อไปที่พญาไทยแล้วครับ
ได้ดำเนินการตามสิทธิประกันสังคมเขา อ่า
บอกเขาว่าสามารถที่จะดำเนินเดินทางไปที่
สำนักงานที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยได้ฟรี ค่ะ
ทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยก็ได้ตอบรับ
แล้วก็จะเดินทางมาที่โรงพยาบาล ปิยเวชบ่อวินให้นะครับ
แต่ก็เนื่องจากอยู่ไกลกันเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
คือทางญาติก็เกิดความร้อนใจเนื่องจากวิตกเรื่องอาการคนไข้
ก็เลยขอร้องให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยไปส่งให้ทันที

ใช่ครับก็คือตรงนั้นค่าใช้จ่ายก็ทางญาติก็เลยเสนออย่างนั้นนะครับ
แล้วตอนนี้ทองมีการเคลียร์กันคืนตกลงกันเรียบร้อยแล้วหรือยังคะคุณหมอคะ

ตอนนี้ทองที่มัดจำอยู่เคลียร์กันคืนเรียบร้อยหรือยังคะ อ๋อก็คืออย่างนี้ครับทางคุณสุวรรณีครับ
ก็คือว่าวันตรงนี้คนไข้เขาได้ถ่ายรูปเป็นหลักฐานเพื่อมานำนำมาคืนนะครับ
คือทางโรงพยาบาลต้องให้ทางคนไข้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้ว
สำหรับการเก็บวัตถุสิ่งของมีค่านะครับ

เก็บรูปผู้ที่ให้วางของที่มีค่าไว้เป็นหลักฐานนะครับ
โรงพยาบาลก็เก็บรูปของผู้ที่วางไว้นะครับ

ทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ
ก็ได้ได้ให้ความช่วยเหลือนะครับ

ด้วยการให้แต่เคลมประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะนะครับ
แล้วก็คนไข้ก็ได้มารับเงินคืนไปแล้วก็ได้รับของคืนไปด้วยครับ

ก็คือทางกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยก็กรุณาช่วยคนไข้มาด้วยนะครับ

สามารถให้ใส่เคลมได้นอกเกณฑ์ปกตินะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ประสานอย่างเต็มที่
เชื่อมั่นว่าทุกโรงพยาบาลรวมถึงปิยเวทบ่อวินเองก็ดูแลอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะ

ท่านนายแพทย์ปิยะเชี่ยวประสิทธิ์ค่ะ
ให้ข้อมูลในส่วนของโรงพยาบาลในการรักษา
และตอนนี้ผู้ป่วยก็อยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสิทธิ์ประกันสังคมแล้วนะคะ